ล่าสุดนะครับทางด้านมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสร
ก็ประกาศที่จะมอบรายได้จากค่าตัวในเกมไทยลีก
วันนี้เพื่อเป็นการเยียวยาให้กับแฟนบอลที่สูญเสียครับ
แม้ว่าบาดาแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับประธานสโมสรการท่าเรือจะติดงานอยู่ที่ต่างประเทศ
แต่ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วก็เตรียมที่จะเชิญชวนแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือนะครับ
ให้ร่วมกิจกรรมไว้อาลัยเพื่อรำลึกถึงการจากไปของแฟนบอลทั้ง ห้า คนในวันนี้
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่แพทสเตเดียม พร้อมกับชมเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดที่ สิบ
ที่จะพบกับแบงคอกยูไนเต็ดในเวลา สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็ได้เตรียมที่จะมอบค่าตัวทั้งหมดนะครับ
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
ไทยลีกอีกสองคู่ในวันนี้นะครับก็มีในช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
สมุทรประกาศิตี้เจอกับพีทีประจวบและ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
ไปดูฟุตซอลไทยลีกนัดที่เก้านะครับ
หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับห้องเย็นท่าข้ามเจอกับกรมทางหลวง
ถึงเรื่องของฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่สี่สิบเจ็ดที่สนามช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำนะครับ
รอบรองชนะเลิศ ห้า มิถุนายนครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกุราเซาครับ
พบกับอินเดียและ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทีมชาติไทยครับพบกับเวียดนาม
จากนั้นครับในวันที่แปดมิถุนายนนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ผู้แพ้จะมาเจอกันในรอบชิงอันดับที่สามและผู้ชนะจะไปชิงชนะเลิศกันในวันที่แปดมิถุนายน
เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีกับรอบชิงชนะเลิศนะครับ